วันนี้พาดหัวในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐออกมาแบบนี้
เด้งผอดอนเมืองเส้นทางเลือก เส้นทางเลื่อน

แล้วก็หลายคนก็ถามว่าตกลงแล้วสาเหตุที่ทางเลื่อนตรงนี้
ดูดขาผู้โดยสารจนขาขาดเพราะอะไร
เมื่อวานออกมาตั้งโต๊ะแถลงเรียบร้อยแล้ว
ถึงสาเหตุที่มีความเป็นไปได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะคนที่ออกมาแถลงก็คือ
ผู้อำนวยการใหญ่การท่าอากาศยานนี่แหละฮะ
นายกิรติกิจมานวัฒน์นะครับ

ได้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องพยานวัตถุ
ระแวกจุดเกิดเหตุจำนวนสี่กล้อง
สอบปากคำไป สามสิบสี่ ปาก

มีทั้งเจ้าหน้าที่มีทั้งผู้โดยสารคนอื่น
ที่ผ่านเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ
ใช้เวลาตรวจสอบยาวนานถึง ยี่สิบสอง วัน

ว่าแผ่นพื้นทางเลื่อนที่เกิดเหตุ

แผ่นพื้นทางเลื่อนที่เกิดเหตุหลุดจากเฟรมนะครับ
โดยเมื่อมีการไปตรวจสอบอุปกรณ์ส่วนประกอบแผ่นเลื่อน
คุณผู้ชมไอ้แผ่นเลื่อนแบบดำเนี่ยนะที่เป็นซี่เนี่ย

พบว่าสภาพไม่พร้อมใช้งาน

จึงเป็นสาเหตุให้แผ่นพื้นหลุดออกมาจากกรอบโครงยึดแผ่นพื้น

เพราะอะไรเดี๋ยวมันมีเหตุผลต่อนะครับ
ซึ่งตามปกติทางเลื่อนจะช้ากว่าคนเดิน

ได้เดินไปทันช่องว่างดังกล่าว
หรือว่าทางเรื่องที่มันชำรุดดังกล่าว
ที่มันเลื่อนออกมาพอดีนะครับ
ส่งผลให้แผ่นพื้นทางเลื่อนแผ่นหลัง
อัดเข้ากับขาของผู้โดยสาร
ตกเข้าไปที่พื้นชานพักที่เป็นเหล็ก

คุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยฟรีซภาพนี้ไว้ก่อนนะครับครับ
คือตอนแรกที่เขาคิดว่าสาเหตุ

ที่มันหลุดออกไปเนี่ย แล้วก็กระเป๋ากระเป๋า
อะไรนะกระเป๋าที่มีล้อของผู้โดยสารเนี่ยล้อ
มันไปขัดตรงซี่หวีนี้หรือเปล่า
กระแทกซี่หวีจนซี่หวีมันแตกแบบนี้

ตอนแรกสันนิษฐานว่าพอแตกออกมาแล้ว
ทำให้ดูดขาผู้โดยสารลงไปในช่องที่แตก
ระหว่างซี่หวีกับทางเลื่อนกับแผ่นทางเลื่อน
ปรากฏว่าสาเหตุนี้ไม่ใช่

มีพูดถึงสองสาเหตุก็คือหนึ่งซี่หวีที่มันแตก
กับสองทางเลื่อนที่มันหลุด
สรุปแล้วเป็นทางเลื่อนที่หลุดทั้งแผ่น
คุณผู้ชมฮะทางเลื่อนหลุดทั้งแผ่นเป็นไปได้ยังไง

็อตที่มันไม่มีเกลียวแล้วเป็นไปได้ยังไง
คือผลการตรวจสอบข้อที่จริงระบุอีกนะครับว่า
จริงแล้วททมีการตรวจรับรองความปลอดภัย
ของระบบทางเลื่อนก่อนเกิดอุบัติเหตุ
มีการตรวจสอบไปวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม
ในรายงานไม่พบการตรวจสอบความปลอดภัย
ของส่วนประกอบแผ่นพื้นทางเลื่อน
อ้าว ไม่มีการตรวจสอบเหรอ?คุณผู้ชม
เอาง่ายจริงต้องมีการตรวจสอบสิบเจ็ดมีนาคม

ไม่ได้คุณตรวจสอบด้วยสายตาอะไรไม่ได้

คือเขาเหมือนมีระบบเซ็นเซอร์อะไรเลยนะ

มีอุปกรณ์โดยเฉพาะในการตรวจสอบเลย
เพราะว่าถ้าสั่งมาอันนี้จากญี่ปุ่นใช่ไหม
สั่งมาเนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์ในการตรวจสอบให้

การตรวจสอบความปลอดภัยของแผ่นพื้นทางเลื่อน

ไม่ได้ตรวจรับตามสัญญาจ้างที่กำหนด
เป็นเพียงวิศวะเครื่องกลระดับภาคี
ไม่ใช่ระดับสัญญาตามสัญญาจ้าง
และตามที่วิศวกรรมสถานกำหนดไว้

ทางการท่าพร้อมจะรับผิดชอบดูแลค่ารักษาพยาบาล
และจะดำเนินการเรื่องค่าชดเชยเยียวยาผู้บาดเจ็บอย่างดี

ส่วนเรื่องคดีก็เป็นหน้าที่ของตำรวจฮะ เกิดจากความ

มาชีวิตใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับปกติที่สุด นี่แหละครับคุณผู้ชม
ก็เป็นการแถลงของทางฝั่งท่ากาศยาน

ที่ประชุมบอร์ดทอทก็มีคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายพนักงาน

อันนี้ต้องเป็นคำสั่งโยกย้ายพนักงาน
ระดับผู้มนวยการฝ่ายไปจนถึงกรองกรรมการผู้มนวยการใหญ่
ผู้บริหารในตำแหน่งสำคัญนะครับ

โดยทยอยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมและ หนึ่ง ตุลาคมนี้
เพื่อให้มีการปรับเปลี่ยนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ

นายวิจิตรแก้วไซเทียม
ผู้อำนวยการท่ากัศยานเชียงใหม่เนี่ยนะ
ให้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการท่ากัศยานดอนเมืองแทน
อันนี้ก็เป็นข่าวที่คนจับตามองอยู่เหมือนกัน
เพราะก็อยากรู้แหละว่าสาเหตุสรุปแล้วจริงมันคืออะไรกันแน่
ถ้าดูแล้วแสดงว่าไม่ได้เกิดจากล้อของกระเป๋า

แต่ว่ามันผิดที่การตรวจสอบหรือเปล่า
ใช่ค่ะคือหลุดทั้งแผ่นทางเลื่อนเลย
คุณไม่ใช่ชำรุดเฉพาะซี่หวี
ใช่ค่ะทีนี้เอาจริงนะ
ก่อนที่จะมีการมาแถลงสาเหตุเนี่ยค่ะ
ทางด้านผู้อำนวยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของการท่าเนี่ย
ก็มีการพบกับทางฝั่งคนเจ็บ
แล้วก็มีการชี้แจง รวมถึงคุยเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆด้วยนะคะ ครับ
ถามว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนออกมาบอก
ลูกลูกชายค่ะลูกชายของคนเจ็บนะคะ

มีการโพสต์เป็นจดหมายเปิดผนึกผ่านทางเฟซบุ๊ก

เพราะว่าเวลาที่มีความคืบหน้าอะไร
ลูกชายมักจะโพสต์แล้วก็อธิบายรายละเอียด
ผ่านทางเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะก็ระบุเอาไว้บอกว่า

กรรมการผู้อำนวยการใหญ่การท่าก็เข้าเยี่ยมอาการคุณแม่
พร้อมกับตัวแทนจากเจ้าหน้าที่บริษัทประกัน
ชี้แจงถึงต้นต่อของสาเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีการคุยกันเรื่องของการเยียวยา
ทางครอบครัวได้เรียกร้องให้มีการเยียวยาชดเชย

ให้คุณแม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงดังเดิม

แล้วในโพสต์นะคะลูกชายน่ะขออนุญาตคุณแม่
โพสต์ภาพคุณแม่แบบมีกำลังใจ
คุณแม่ยิ้มหวานชูสองนิ้ว

เห็นไหมคะอันนี้คือหน้าตาแบบดูสดใสขึ้นมาก
มีกำลังใจเต็มเปี่ยมเลยนะ
สังเกตจากแววตาสังเกตจากรอยยิ้ม
แล้วก็ในโพสต์เขียนไว้ว่า
ขอให้เพื่อนและญาติมิตรทุกท่านที่รู้จักคุณแม่
ให้ช่วยกันโพสต์ภาพที่สวยที่สุดของคุณแม่
และอวยพรเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่และครอบครัวของพวกเรา
โอ้โห คนมาให้กำลังใจเพียบเลยจริงๆครับ
ใช่นะครับตัวลูกชายเปิดเผยอาการของคุณแม่นะ
เรื่องของการกายภาพนะฮะ
คือการกายภาพของแม่คือฟื้นฟูได้ดีอย่างต่อเนื่องนะ
แม้ว่าจะมีอาการอักเสบบ้างเป็นระยะ
แต่ก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการพัฒนา
แล้วก็ใส่ขาเทียมในอีกไม่กี่สัปดาห์

ส่วนถามว่าสภาพจิตใจของคุณแม่ก็บอก
โอ้คุณแม่ก็จิตใจดีนะ มีกำลังใจ
คือเธอเป็นคนเข้มแข็งตั้งแต่วันแรกที่มีการส่งโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยเชื่อไหมตอนรักษาพยาบาลอยู่เนี่ย

ล้มในห้องน้ำด้วยแต่โชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บใดนะครับ